ลูกช้างป่าที่ปราจีนบุรีเขาอ่างรือในค่ะมีรถคันหนึ่งพุ่งชนเชื่อว่าลูกช้างป่าน่าจะอยู่แถวแถวถนนครับพุ่งชนตอนแรกลูกช้างป่าตัวนี้แค่บาดเจ็บนะคะแต่ไอ้รถคันนี้ที่ชนคันแรกหนีไปเลยแต่มันมีรถตามมาเขามองไม่เห็นชนซ้ำจากเจ็บกลายเป็นตายครับลูกช้างนะคะตัวยังเล็กอยู่เจ้าหน้าที่ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าและเจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์
จังหวัดนครนายกผ่าพิสูจน์ค่ะซากลูกช้างเพศเมียนะคะจากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัยเนี่ยถูกรถชนตายเห็นไหมคะคือมันกำลังข้ามถนนถนนสายสามห้าเก้าจังหวัดปราจีนบุรีค่ะครับแล้วน่าสงสารนะคือสภาพช้างขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะคือไส้ทะลักอ่ะเลือดออกในช่องอกหัวใจห้องขวาบนฉีกปอดฉีกตับแตกและบวมกระเพาะ
อาหารฉีกขาดลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ฉีกขาดกระเพาะปัสสาวะแตก แปลว่าต้องชนแรงมาก ชนแรงมากสภาพซากลูกช้างเป็นแบบนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องฝังกลบค่ะโรยปูนขาวเพื่อฆ่าเชื้อโรคก็เป็นไปตามหลักวิชาการนะคะ ที่เกิดเหตุศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งจังหวัดนครับ ครนายกนิมนต์พระสี่รูปทำบุญให้ ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะว่าก่อนเกิดเรื่องเนี่ย
มีโขลงช้างป่าสี่สิบกว่าตัวเลยนะคะเดินข้ามถนนเพื่อกลับถิ่นแต่มีรถเฉี่ยวชนลูกช้างและลูกช้างอะล้ม รถคันนี้ขับหนีไปเลยมีรถเก๋งตามมาหลบไม่ทันก็เลยชนซ้ำไปอีกทีดูสภาพรถคันที่สอง
ที่ไปชนสภาพรถยังเละเลยอะและสภาพช้างก็โอ้โหนี่นะคะ รถเละแบบเนี้ย ก็ที่เห็น เห็นแดงๆตรงเนี่ยฮะตรงนี้คือไส้ทะลักออกมาเลยฮะ คือถูกชนเข้ากลางตัวเลยไงคะ ครับ
วัยวะภายในของช้างมันเลยพังเละไปหมดน่ะ
กลางตัวฝั่งซ้ายอะนะ
วัยวะภายในเลยฉีดขาดเลือดออกเสียเลือดเยอะ
แล้วก็ตายอยู่ริมถนนแบบนี้ค่ะ

ตีคู่ผมไปแต่เขาจะนำหน้าผมไป

เขาชนแล้วก็เลยไปเลย รอให้โขงช้างมันเดินข้ามไปก่อนแล้วผมเดินรถมามาจอดตรงตรงเนี้ยครับ
แล้วผมก็ลงไปฉายไฟส่องว่ามันมีช้างอยู่รถ
รถเก่งนี้เขาไม่เห็นช้างเขาขับมาอย่างเร็วเลนขวา
เขาชนช้างแล้วก็ฉลับมาโดนรถคันแรก
แล้วรถคันนั้นก็มามาโดนรถผม
คุณผู้ชมคะลูกช้างที่ถูกรถชน
เป็นช้างที่มาจากเขาอ่างรืนัยฉัดเชิงเศร้า
เขาก็จะข้ามไปหากินในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรีค่ะ
ซึ่งปกติก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ตลอดเวลา
กรมทางหลวงเคยทำป้ายแจ้งเตือนนะ
ติดเอาไว้นะตลอดเส้นทางระยะห้ากิโลค่ะ
หลังจากนี้ก็อาจจะต้องติดไฟส่องสว่างมากขึ้น
ให้มันสว่างขึ้นเนี่ยมีป้ายแบบนี้เห็นไหมคะ
ระวังช้าง ช้างโขลงนี้มีเป็นร้อยตัวนะคะ
แล้วก็จะแยกโขลงออกหากินตามพื้นที่ต่างด้วยค่ะ

แต่ก็สงสัยเหมือนกันว่ารถคันแรกที่ชน

สภาพรถจะเป็นยังไงไม่รู้นะคะทำไมถึงหนีไปได้หนีไปเลยอะไรอย่างนี้
คันที่สอง คันที่สองยังเละใช่คันแรกที่ชนไม่รู้ยังไง
อาจจะลักษณะเฉียวนิดนึงอะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่านะ
แต่แหมไม่รู้ไปไหนแล้วตอนนี้นะ